พาคุณผู้ชมไปดูความวุ่นวายเกิดขึ้นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อค่ำวันนี้
เนื่องจากว่าเซียนพนันมวยขาจรเสียพนันแล้วก็จะชิ่งหนีครับ

ไม่ยอมจ่ายแต่ว่าไปไม่รอดไปเจอเซียนผู้หญิงขามวยรุ่นใหญ่คุณผู้ชม

ชมเลยครับว่าเหตุการณ์นี้มันจบยังไงครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวายครับหลังการชกมวยจบลงเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
เมื่อบรรดาเซียนมวยในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่วยกันจับตัวหนุ่มคนนี้แหละครับ
สวมเสื้อลายพรางซึ่งเข้าไปรับพนันต่อราคามวยคู่ที่มีอัตราต่อรองสูงถึงสิบห้าต่อหนึ่ง

ปรากฏว่าผลออกมาพลิกล็อกฮะ

เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเจ๊คนนี้

งานนี้ฮะเซียนมวยตัวปลอมจึงคิดจะหนี

โดยที่ผู้ต้องหาก็ยังปากแข็ง

ไม่เว้นแต่เซียนมวยหญิงรุ่นใหญ่คนนี้

ขอวาดลวดลายสั่งสอนซะหน่อยคุณผู้ชมนะ
ไปชมภาพอีกทีหนึ่งครับ คุณยอมรับสิ เอามือเอามือเอาเอามือออกเข้าคอทีนึง พอแล้ว
มาไป เฮ้ยเฮ้ยจะหนีจะหนี เฮ้ย
ขอบอกว่าจริงแล้วเราไม่ขอสนับสนุน

แหล่งข่าวในวงการมวยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าชายเสื้อลายพรางคนนี้ไม่ใช่แฟนมวยประจำของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
แต่ว่าเป็นขาจรที่ไม่มีใครคุ้นหน้า
คาดว่าตั้งใจจะเข้าไปจับเสือมือเปล่าครับ

แต่คิดจะมารับพนันมวยที่เป็นต่อแล้วรับเงินกลับบ้านไป

บรรดาแฟนมวยเขาจับได้อย่างที่เห็น

ส่วนผู้หญิงคนที่ออกอาวุธอยู่เมื่อสักครู่นี่แหละ
เป็นเซียนมวยขาประจำรุ่นใหญ่คุณผู้ชม
ซึ่งปัจจุบันโดยเฉพาะเวทีมวย
สยามอ้อมน้อยนั้นมีเซียนมวยหญิงอยู่ที่นี่

ไม่แต่ว่ากำลังกำลังสงสัยอยู่ว่าคือคลิปนี้เอา
แล้วเนี่ยตำรวจเขาจะตามไปไหม คือพนันมันผิดกฎหมาย ผมว่า
ผมว่าคนที่ลุมทำร้ายเขาก็จะโดนด้วยนะ ก็นั่นน่ะสิ
เพราะว่าคุณก็พนันไง แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะ
ถูกต้องทำร้ายร่างกายเขาด้วยผิดทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละฮะ
ขออนุญาตเบอร์หน้า เข่า รองเท้าก็มา ครับ
แข้งเข่าเขย่าศอก ต้องให้คุณ ต้องให้คุณสุรพัฒน์จารุมณีมาพากย์ โอ้โห ชอบชอบ
เสียดายนี่ดันไปอยู่รายงานสดอยู่ใช่ไหมคะ?
เจ๊นี่ข่าวหลายรอบเหมือนกันนะต้องขออภัยคุณผู้ชมนะ

แต่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมผลแห่งการพนันนะคะ
จะได้จะเสียก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ

ก็คงจะต้องเป็นฝ่ายที่อาจจะต้องได้เงิน

ฝากไว้การพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชม